มาดูตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการแถลงของสบคนะคะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่สูงสุดเลยนะคะ
ราย ติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นหนึ่ง
ในเรือนจำ สามร้อยสิบแปด ยอดผู้ป่วยสะสม สี่แสนสามพันสามร้อยหกสิบแปด รายแล้วนะคะ
วันนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยหลักร้อยต่อเนื่องจากเมื่อวาน หนึ่งร้อยหนึ่ง ราย
เสียชีวิตสะสม สามพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ราย หายแล้วกลับบ้านได้แล้วเนี่ย ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก รายนะคะ
ทีนี้ค่ะมาดูมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
คือมีการยกระดับมากยิ่งขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้ออกคำสั่งของนายกรัฐมนตรีสองฉบับนะคะ
ส่วนอีกฉบับเป็นการขยายพื้นที่สีแดงเข้มจากเดิม สิบ จังหวัด เพิ่มเป็น สิบสาม จังหวัด
บังคับใช้วันอังคารที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้
จังหวัดที่เพิ่มขึ้นมาคือพระนครศรีอยุธยาฉะเชิงเทราและชนบุรีนะคะ
ดังนั้น สิบสาม จังหวัดนี้ต้องทำตามข้อกำหนดที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะ
ก็หลักเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าข้อกำหนดที่ว่านี้มีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นข้อหลักนะคะข้อสี่ก็คือห้ามออกนอกเคหสถานสามทุ่มถึงตีสี่ต่อเนื่องสิบสี่วันนะคะ
งดออกนอกเคหสถานโดยไม่จำเป็นยกเว้นไปซื้ออาหารยาพบแพทย์ฉีดวัคซีน
ห้ามร้านจำหน่ายอาหารเครื่องดื่ม ร้านเนี่ยห้ามนั่งในร้านเปิดได้ถึงสองทุ่ม
ร้านสะดวกซื้อตลาดสดเปิดได้ตีสี่ถึงสองทุ่มนะคะ
ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าเปิดได้ถึงสองทุ่ม
ก็จะเฉพาะซุปเปอร์มาร์เก็ตแผนกยาและเวชภัณฑ์ที่ฉีดวัคซีนนะคะในส่วนของห้าง
โรงแรมเปิดได้ตามปกติแต่งดกิจกรรมการประชุมการสัมมนาการจัดเลี้ยง
โรงเรียนสถาบันการศึกษาสถานศึกษาให้เรียนออนไลน์ทั้งหมด
โรงพยาบาลคลินิกธนาคารไปรษณีย์โรงงานร้านขายยาร้านทั่วไปปั๊มน้ำมันปั๊มแก๊ส
และบริการส่งสินค้าและอาหารตามสั่งเปิดได้ปกตินะคะ
ขนส่งโดยสารสาธารณะทุกประเภทจำกัดจำนวนผู้โดยสารเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์
ให้ลดลงครึ่งหนึ่งเลยค่ะห้ามการรวมกลุ่มเกินห้าคน
จุดสกัดหรือด่านต่างเนี่ยจะมีการตั้งจุดนะคะป้องกันการเดินทางข้ามพื้นที่สีแดงเข้ม
อย่างที่บอกนะคะมีผลบังคับใช้วันอังคารนะคะยี่สิบกรกฎาคมไปจนถึงสองสิงหาคมนะคะ
ยกเว้นระบบขนส่งสาธารณะมีผลยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมค่ะคือวันพุธค่ะ